ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะอย่างที่ผมโปรยไป อุ้ยเคยเจอไหม ครับ
ยังไงคะ อ๋อ เป็นอะไรที่กังวลแล้วก็ คือเคาะกระจกขอตังค์อะ จอดรถเคยไหม
กลัวมากเวลาขับรถไปคนเดียวเนี่ยค่ะ ครับคุณบุ๊คเคยเจอไหม
เคยเจอแต่มาเช็ดกระจกแล้วขอ ตังค์ ครับ เออมาเช็ดกระจกแต่อันนี้
เคาะอยู่นั่นน่ะขอตังค์อยู่นั่นน่ะไม่ยอมไปสักทีครับ
เนี่ยอยู่ดีมาจะเปิดประตูรถเราเฉยเลยอะ
ไม่ยอมให้เราไปด้วยอะดูดิเราล็อกประตูไว้แล้วแล้วเนี่ย
ไปไม่ได้ก็ยืนขวางทำไมเรา โอ้โหมาเท้า

เอาหน้ามาแนบชิดกระจกแบบนี้เนาะ

ทำเอาหญิงสาวคนถ่ายคลิปได้ตกใจสิครับ
ทำอะไรไม่ถูกหลังจากหญิงแปลกหน้า

ได้มาเกาะประตูรถอยู่ไม่ไปไหน
เดินตามหลังมาจนเธอรู้สึกผิดปกติ

แต่หญิงสาวแปลกหน้าหญิงแปลกหน้าคนนี้ฮะ
ก็ตามมาประชิดรถพยายามเคาะอยู่นั่นแหละ

ดึงแรงด้วยเธอบอก เพื่อขอเงิน ครับ
คนในรถกลัวครับแต่ก็ไม่กล้าออกจากรถ
แล้วก็ไม่กล้าออกรถด้วยออกตัวรถด้วยเพราะอะไร
ถ้าออกไปหนึ่งเดี๋ยวไปดึงเขาล้มอะ

เหยียบเท้าได้รับบาดเจ็บอีกนะ
ถ้าล้มไปจะทำยังไงเธอก็คิดเยอะ
ทำได้แค่ก็เอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเอาไว้
มีพลเมืองดีเป็นแกรปไบท์ฮะแกรปไบท์มาอีกแล้ว
มาเห็นเหตุการณ์แล้วก็ช่วยไล่นะฮะแล้วก็เธอก็ขับรถออกมาได้

ของ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ที่บ้านหนองเหล็กอำเภอเมืองอุดรธานีครับ
เธอนำคลิปนี้โพสต์เตือนภัย
ให้คนที่ผ่านเส้นทางนี้ระมัดระวัง
ก็มีชาวเน็ตเข้ามานะฮะเป็นคนในพื้นที่เข้ามาเขียนให้ข้อมูลบอกว่า
หญิงแปลกหน้าที่คุณเห็นใส่เสื้อสีแดงเนี่ย

แต่ว่าเขาไม่มีพิษไม่มีภัยไม่ทำร้ายใครหรอกนะฮะ
คงมาแค่ขอเงินซื้อน้ำอัดลมซื้อขนมนะครับ

ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่เนี่ยมาเจอแบบนี้
ก็คงมีสภาพเหมือนผู้หญิงที่ถ่ายคลิปนี้แหละครับ

คนที่เข้ามาแสงความคิดเห็นบอกแกสติไม่ดี
แต่แกไม่ทำร้ายใครแต่ก็น่ากลัวนะ